คุณผู้ชมคะระหว่างที่รอลุ้นฟังคำพิพากษาของศาลชั้นต้นที่มีการเลื่อนออกไปเป็นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา
ในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกมุกดาหารทางฝั่งของจำเลยก็ออกมาแถลงข่าว
จำเลยที่ว่านี้ก็คือลุงพลเป็นจำเลยที่หนึ่งนะคะป้าแตนภรรยาของลุงพลเป็นจำเลยที่สองนะคะแถลงข่าวพร้อมกับทนายความค่ะ
โดยบอกว่าการที่สารเลื่อนอ่านคำพิพากษาก็ไม่น่าจะส่งผลอะไรในการสู้คดีที่ผ่านมาก็สู้คดีอย่างเต็มที่มาโดยตลอด
มีการนำเสนอพยานหลักฐานทั้งข้อเท็จจริงทั้งหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ลุงพลขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจในคดีนี้และหวังว่าจะได้รับความเป็นธรรม
การเลื่อนฟังคำพิพากษาไม่ได้มีผลกระทบอะไรก็รอฟังกัน ยี่สิบ ธันวาคม สิบนาฬิกานะคะ
ก็อยากจะขอพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง ส่วนที่ต้องมาเผชิญหน้ากับคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่
ลุงพลบอกว่าจริงอยากไปคุยนะอยากไปทักทายแต่ว่าสถานการณ์ช่วงนี้รอก่อนดีกว่า
รอให้คดีความเสร็จสิ้นก่อนดีกว่าค่ะ
ฝั่งโจทย์นะครับฝั่งโจทย์ร่วมแม่น้องชมพู่นะครับแล้วก็ พ่อน้องชมพู่ก็เข้ามา รับฟังในวันนี้นะครับ
ลุงป้าเองก็อยากจะทักทายแต่ว่าก็ด้วยเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับมันเป็น สิ่งที่ต้องห่างกันสักพักหนึ่งนะครับก็ยังคง เห็น นะครับการเคลื่อนไหวต่างๆของเขานะครับก็

บทพิสูจน์นะครับที่ลุงป้าต่อสู้อยู่นะครับ ปรากฏก่อนนะครับ ถึงจะ ว่าด้วย เรื่อง ในอนาคตต่อไปนะครับ
หลังจากที่นะครับมี การเลื่อนนะครับก็คง ไม่มีผลอะไรนะครับที่จะกระทบในคดีนี้นะครับต้องรอให้ถึงวันนั้นนะครับเพื่อที่จะพิสูจน์นะครับความบริสุทธิ์ของตัวเองต่อไปครับ
ที่สารนัดสืบพยานในชั้นศาลก็จะได้เจอกันอยู่แล้ว ซึ่งเราก็ทำตัวตามปกติเนื่องจากต่างฝ่ายต่างก็ต่อสู้คดีกันอยู่คู่ขนานกันมาตลอด
ต้องการแสวงหาความบริสุทธิ์ให้กับครอบครัวของตัวเอง
เช่นเดียวกับทางฝั่งของพ่อกับแม่น้องชมพู่
ที่ก็คงต้องการหาความยุติธรรมให้กับน้องชมพู่เช่นกัน
แตนยอมรับว่าส่วนตัวแล้วเนี่ย
ความรู้สึก ความสัมพันธ์ระหว่างสองครอบครัวเนี่ย

แต่อนาคตจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง จริงก็ เจอทุกครั้งทุกนัด ที่ เรามาที่ศาลนะคะเพราะว่า พ่อชมพู่กับแม่ชมพู่เขาก็มาทุกนัดเหมือนกับเราเพราะว่า ทุกอย่างเนี่ยเรา
เขาเรียกว่าอะไรคู่ขนานหรือคนละแนวนะเราก็หาความบริสุทธิ์คืนความบริสุทธิ์ให้กับตัวเราแล้วก็ครอบครัว
เขาก็หาความยุติธรรมให้กับลูกเขา

ก็คือเขาก็สู้เราก็สู้
เพราะฉะนั้นทุกอย่างเราก็ให้มันถึงที่สุดแล้วค่อยว่ากัน
แต่ว่าความรู้สึกทางครอบครัวเนี่ย
สำหรับป้านะคือมันแตกไปแล้ว

มันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะขอบคุณค่ะ
พอแถลงข่าวเสร็จเนี่ยนะฮะ

อันนี้ช่อดอกไม้
ที่มี แบงค์
แบงค์พันแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยเนี่ย
มากันหลายแบงค์นะฮะ
ทีมทนายก็ได้ด้วยนะ นับ โอ้โห

ที่เป็นมาลัยคล้องคอลุงพลอีกคุณเขียนมาสอน

มาแถลงข่าวก็ได้กำลังใจห้าหมื่นบาทอย่างนี้
ถูกต้องครับนี่ฮะนี่ไม่นับรวมยูทูปเบอร์นะ
ถ้ามีภาพจับแบบกว้างเนี่ยในห้องแถลงข่าวนี่จะเห็นแบบ
โอ้โหกล้องมือถือเต็มเลยอะ ค่ะ

ทานอาหารกลางวันด้วยกันหลังจากจบแถลงข่าว
จริงๆก็ ขอขอบคุณคุณจอใหม่
นะครับในทุกๆครั้งที่ทีมงานทนายท่านเดินทางมาขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากเลย
ทานข้าวเที่ยงกัน

ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาพวก ไลน์ข้อความอะไรลงนิดนึงนะขออนุญาตท่านผู้ชม
คุณผู้ชมเห็นหน้าเวทีการแถลงไหมคะ อ่า

มือถือแบบโอ้ย
แล้วบางคนกล้องมือถือแบบสามตัว

ตัว คือบางคนอะ
เขาเป็นยูทูบเบอร์คนเดียวแต่ว่าเขาเปิดสามช่องคุณเดี๋ยวมาสอน
ก็คนเดียวก็ถือสามสามมือถือ ถูกต้องเขาก็ทำเป็นสามแชนัลเลย
แล้วก็ไลฟ์ตามติดชีวิต
ลุงพลป้าแตนเวลาทำกิจกรรมต่างหรือว่าแถลงข่าวให้สัมภาษณ์ต่างเนี่ย

ฝั่งของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เองก็
วันนี้ก็แถลงข่าวอยู่นะฮะหลังจากที่ไปศาลนะฮะ